สวัสดีครับ กีฬาในช่วงเย็นอยู่กับเราสองคนนะครับ สวัสดีครับ
ก็ไปติดตามผลงานของวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ
เมื่อวานนี้ก็สร้างผลงานกระหึ่มโลกอีกครั้งนะครับ
หลังจากที่เอาชนะทีมชาติโดมินิกันไปสุดมันเลยนะครับ
สามต่อสองเซตก็ต้องบอกว่าเข้าสู่รอบต่อไปในฐานะอันดับสองนะครับ
แต่ว่ารอบต่อไปเนี่ยหนักเหมือนกันแต่ว่าถ้ายังเล่นด้วยความมั่นใจแบบนี้
ไม่แน่นะครับมีโอกาสที่จะลุ้นผ่านเข้าไปสู่รอบแปดทีมได้นะครับ
ก็เกมกลุ่ม บี นัดสุดท้ายนะครับทีมชาติไทยอันดับสิบสี่ของโลก
ดวลกับทางโดมินิกันอันดับแปดของโลกนะครับสาวไทยก็เอาชนะโดมินิกันไปสุดมันนะครับ
สามต่อสองเซต สามสิบเอ็ดต่อยี่สิบเก้าครับ
สิบหกต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง
แล้วก็สิบห้าต่อสิบเอ็ดนะครับโดยอัชราพรคงยศ
ทำแต้มสูงสุดให้ไทย ยี่สิบหก คะแนนนะครับ
ก็สาวไทยเองก็คว้าชนะต่อโดมินิกันเป็นครั้งแรกในรอบหกปีนะครับ

องพันสิบหก รอบคัดเลือกนะครับรวมผลงานในรายการนี้รอบแรกสาวไทย
ชนะไปสี่แพ้หนึ่งนะครับมีสิบคะแนนการันตี
จบรองแชมป์กลุ่มผ่านเข้าสู่รอบที่สองต่อไปนะครับ
ส่วนชัยชนะดังกล่าวนะครับก็ทำให้ทีมชาติไทยนั้น
คะแนนเพิ่มขึ้นเก้าแต้มนะครับจากเดิมสองร้อยยี่สิบคะแนน
รวมเป็น สองร้อยยี่สิบเก้า คะแนนนะครับขยับจากอันดับ สิบสี่
ขึ้นมาอยู่อันดับสิบสามของโลกแล้วนะครับก็ทางโดมินิกันเองมีสองร้อย
เจ็ดสิบสี่ คะแนนนะครับหล่นไปอยู่อันดับเก้าของโลก
หลังจากที่แพ้กับทีมชาติไทย หลังเกมนะครับทางโค้ชด่วนดนัยศรี
วัชระเมธากุลหัวหน้าผู้สอนวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยก็
มองว่าการร่วมแรงร่วมใจต่อสู้การเปลี่ยนตัวแล้วก็การเซฟบล็อก
คือปัจจัยที่ทำให้ทีมนั้นชนะนะครับส่วนรอบสองถือว่าหนัก
แล้วก็จะคาดหวังเลยเป็นไปไม่ได้ต้องว่ากันทีละแมตช์ครับ
ค่อนข้างที่จะเล่นยากมากนะครับเพราะบล็อกเขาใหญ่มากนะครับ
ประกอบกับการรุกที่หนักหน่วงของเขานะครับ แต่เด็กเรานะครับ
พยายามร่วมแรงร่วมใจต่อสู้นะครับฝ่าฟันนะครับ
จนเราได้ชัยชนะในวันนี้ครับ ก็คือจริงๆในเรื่องของบางจังหวะนะครับ
เราผมว่าการเปลี่ยนตัวผู้เล่นลงไป support เนี่ยผมว่ามีส่วนนะครับ
เพราะว่าทำให้บอลแรกเราดีขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถบอลสั้นให้เราเดินได้
ทำให้เขาพะวงมากขึ้นนะครับ เพราะว่าช่วงแรกเราเราลุกบอลสั้นน้อยไปนิดหนึ่ง
นะครับประกอบกับในเรื่องของการ save บล็อกเราสามารถเซฟแล้วก็โต้กลับเขาได้นะครับ
ทำให้เรื่องของการเล่นเนี่ยเราลื่นขึ้นนะครับวันนี้ ส่วนเพียวอัชราพรคงยศนะครับ
ที่ทำแต้มสูงสุดในเกมนี้ก็บอกว่าไทยนั้นเล่นเกมของไทยได้นะครับ
ก็เกมนี้ไม่ได้คาดหวังว่าจะชนะด้วยทีมไทยควบคุมตัวเองได้ดี
จึงเก็บชัยชนะนัดนี้ได้ครับ ก็ไม่ได้เล่นด้วยความคาดหวังว่าเราจะชนะ
หรือว่าเราจะมาเพื่อชนะเราก็เล่นเกมของเรา
แล้วก็ทำของเราให้ดีที่สุดในแต่ละ point ค่ะ แล้วอย่างเซตแรกเราค่อนข้างออกตัวได้ดี
แบบเราอยู่ในเกมของเราแบบไม่ได้ไม่ได้วิ่งตามเขาก็คือเราเล่นของเรา
กลายเป็นว่าเขาเองเป็นฝ่ายที่ตามเราอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเซตสองเซตสามก็อาจจะมีช่วงจังหวะที่เราเร่งไปหน่อย
ด้วยความที่แบบมันเหนื่อยอยู่แล้วอดินาลินมันหลั่งมันก็เลยแบบอาจจะแบบดูเร่งๆไปหน่อยค่ะ
พอเซตสี่เซตห้าเราก็กลับมาเป็นตัวของเราได้แล้วก็เล่นตามสไตล์ของเราแล้วก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะคะ
ควบคุมตัวเองได้ค่อนข้างดีค่ะก็เลยทำให้เราเก็บชัยชนะในนัดนี้ไปได้ค่ะ
ดูรูปแบบการแข่งขันในรอบที่สองกันหน่อยนะครับก็จะยังเป็นการแข่งขันแบบรอบแบ่งกลุ่มนะครับ
แต่ว่าจะนำคะแนนจากรอบแรกเนี่ยติดตัวเข้าไปด้วยนะครับ
ไทยชนะสองแพ้หนึ่งมีสี่คะแนนนะครับจากผลงานชนะตุรกีชนะโดมินิกันแล้วก็แพ้โปแลนด์นะครับ
ก็จะเข้าไปอยู่ในกลุ่ม F ร่วมกับทีมจากกลุ่ม C นะครับ
ก็ประกอบไปด้วยสหรัฐอเมริกาเซอร์เบียเยอรมนีแล้วก็แคนาดานะครับ
แข่งขันแบบพบกันหมดทีมจากรอบแรกเนี่ยไม่ต้องเจอกันนะครับ
แล้วก็จะนำหนึ่งในสี่ผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศต่อไปนะครับ
โปรแกรมรอบสองของสาวไทยก็มีดังนี้นะครับวันที่สี่ตุลาคมพบกับทางแคนาดานะครับ
วันที่ห้าตุลาคมพบเยอรมนีแล้วก็วันที่เจ็ดตุลาคมพบเซอร์เบียครับ
ปิดท้ายที่วันที่ แปด ตุลาคมพบกับสหรัฐอเมริกานะครับ ทั้ง สี่ เกมแข่งขันเวลา ยี่สิบ นาฬิกาครับ